คุณผู้ชมค่ะดูเรื่องนี้กันหน่อย
มาจากเรื่องบุหรี่ล้วน
แล้วก็เลยแทงกันซะเลย
คุณรู้ไหมบุหรี่อะไรแค่บอกว่าเฮ้ย
ซื้อบุหรี่แบบไม่มียี่ห้อปะเถอะ
ส่วนอีกคนบอกเอาดูถูกกันนี่นะ
เรียบร้อยค่ะต่อยกันแล้วก็เอามีดออกมาทำร้ายกันเลยอะ
คนเสื้อเหลืองเนี่ยโดนนะโดนมีดนะฮะ
สภาพคนเจ็บเสื้อเหลืองที่พันหัวนั่นแหละค่ะ
ส่วนเสื้อขาวก็นั่นแหละที่ทะเลาะวิวาดกันแล้วไปฟันเขา แล้วก็ยังยืนคุยกันได้อยู่เลย

กลางดึกที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะตำรวจสภบางเสาธงค่ะพอรับแจ้งเหตุอ้าว
มีคนทะเลาะกันอยู่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งนะคะ
ไปถึงก็ไปเจอเนี่ยคนเสื้อเหลืองนายคนนี้ลักษณะเขาดูเหมือนเมา

ลึกสองเซนติเมตรเลือดไหลเต็มเสื้อเมื่อกี้อย่างที่เราเห็นเลย

เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ไปรู้ว่าอ้าวคู่กรณีคนก่อเหตุล่ะเป็นนายสมชายเนื่องจำนงอายุสี่สิบสอง

แต่ก็ไม่ได้เจ็บหนักก็เลยคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
สาเหตุมาจากอะไรอย่างที่บอกเรื่องบุหรี่ล้วน
มันเกิดจากผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะตัวคนเมาเสื้อเหลือง
แซวคนก่อเหตุเสื้อขาวว่าเนี่ย

ประมาณนั้นแหละค่ะเพราะระหว่างที่ตัวผู้ก่อเหตุ
กำลังยืนซื้อบุหรี่ที่ร้านค้าขายของชำอยู่
ที่ไม่ได้รู้จักกับนายเสื้อเหลืองคนนี้มาก่อนนะ

ใช่ค่ะหลังจากนั้นเลยท้าทายกัน

เขาเลยกลับไปบ้านกลับมาอีกรอบพร้อมอาวุธมีดค่ะ
แล้วก็ตรงเข้าไปต่อยแล้วเอามีดฟันไปที่หัวของคนเจ็บเลยค่ะ เขาต่อว่าไม่รู้ว่าอะไรหลาย ๆ อย่างครับผม เขากินเหล้ามาด้วยนะเสื้อเหลืองเขากินเหล้ามาด้วยนะ ครับเขาก็เมา
เอาจริงเจ้าของร้านเนี่ยก็ให้การไปในทิศทางเดียวกับคนก่อเหตุนะคะ
บอกว่าแหมท้าทายกันไปท้าทายกันมาคือเหมือนพูดเหยียดหยามด้วย
เจ้าตัวเนี่ยก็เลยทนไม่ไหวสุดท้ายก่อเหตุเลย
ตำรวจเนี่ยนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวต้องดำเนินคดีต่อละค่ะ
อันนั้นเรื่องของบุหรี่เป็นเหตุใช่ไหมอีก